มีข่าวออกมาว่ามีผู้ชายคนหนึ่งอายุ ยี่สิบ ปี
ที่ตำบลแสนศุกร์อำเภอเมืองจังหวัดชมบุรีเนี่ย
เอาถังแก๊สเข้าไปขังตัวเองไว้ในรถ
เปิดวาวแก๊สไว้กะว่าจะฆ่าตัวตายนะครับ
แล้วก็ทางญาติพยายามเกลี้ยกล่อมอยู่สองชั่วโมง
กระทั่งต้องเอากุญแจรถสำรองไปเปิด

ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้ประมาณห้าทุ่ม
เขาก่อเหตุลักษณะนี้อีกครั้ง
ทีนี้เอาถังแก๊สขนาดใหญ่ไปนะฮะสิบห้ากิโลเข้าไปไว้ในรถ
เปิดปิดวาวเรื่อยให้แก๊สมันออกมาในรถ
แล้วปรากฏว่าเขาใช้โทรศัพท์มือถือด้วย
ทีนี้แหละครับเกิดระเบิดขึ้นในรถ
จนเขาถูกไฟคลอกอาการสาหัส
เท่ากับเขาพยายามก่อเหตุประชดเมียสองครั้ง

และเมื่อคืนเขาได้รับบาดเจ็บนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น๕ทุ่มของเมื่อคืนนี้
อาสาสมัครกู้ภัยมูลิธิธรรมรสมีมณีรัฐ
ได้รับแจ้งว่ามีเหตุระเบิดและเกิดเพลิงลุกไหม้

ใกล้กับร้านก๋วยเตี๋ยวหน้ามนต์ที่ตำบลแสนศุกร์อำเภอเมืองชมบุรี

ก็คือนายเอกชัยถนอมแนบอายุ ยี่สิบ ปี
ได้รับบาดเจ็บที่ร่างกายหลายแห่งเพราะถูกไฟคลอก
จึงได้นำตัวส่งโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบุรพา
จากการสอบถามพ่อของนายเอกชัย
ก็เปิดเผยว่าคือลูกชายทะเลาะกับภรรยา
ก่อนหน้านี้ที่เล่าไปคือวันศุกร์ก็พยายามประชดภรรยาอยู่แล้ว
เอาถังแก๊สเข้าไปนั่งในรถตอนนั้นเป็นถังแก๊สห้ากิโลกรัม
เปิดแก๊สออกมาภายในรถเหมือนกันนะคุณนะ
แต่คราวนั้นทางญาติก็เกลี้ยกล่อมแล้วก็ช่วยกันไว้ได้
แต่คราวนี้มาก่อเหตุเอาถังแก๊ส สิบห้า กิโลกรัมเข้าไปในรถ
ก็ประชดเมียอีกนั่นแหละครับเหมือนจะฆ่าตัวตาย
โดยเปิดวาวแก๊สปิดวาวแก๊สเป็นระยะเปิดปิดแบบนี้
จากนั้นหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาใช้
แต่มันเกิดประกายไฟกับแก๊สที่อยู่ในรถ
จึงเกิดการระเบิดแล้วก็เกิดเพลิงลุกไหม้ขึ้นนะครับ

ป๋าตอนนั้นยังมีสตินะป๋าก็เอาถังดับเพลิงรีบไปฉีดก่อนเลยนะครับไม่งั้นอาการของลูกชายอาจจะหนักกว่านี้นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ใช้น้ำยาดับเพลิงฉีดดับไฟรถทั้งคันเลยแต่ไฟเนี่ยมันลุกไหม้รถเสียหายหมดเลยนะส่วนลูกชายได้รับบาดเจ็บสาหัสส่งตัวเข้าโรงพยาบาลต่อไปนะครับค่ะ